ในเรื่องรอบขอบสนามกับผมเกริกชัยคุณโทนะครับ

แล้วก็เราจบอันดับสุดท้ายด้วยนะครับ

อีรักเนี่ยได้ประตูขึ้นนำไปก่อนนาทีที่ สิบห้า นะครับ จากอาเมดโอมาน
ก็ถือว่าได้ประตูเร็วเลยนะครับ
ทำให้เราเองก็ต้องพยายามเร่งเครื่องที่จะเอาประตูตีเสมอให้ได้
สุดท้ายแล้วนาทีที่ สี่สิบห้าบวกสอง วิลเลียมวาเดเชอร์ แตะหลบผู้รักษาประตูเข้าไป
ทำท่าว่าจะเสมอนะครับหนึ่งต่อหนึ่งแต่ในช่วงทดเวลาครับ
นาทีที่เก้าสิบบวกหกเนี่ยเป็นวาคูจูมาที่ได้ยิงเข้าไป
ก็ทำให้ทีมชาติไทยแพ้อีรักษ์หนึ่งต่อ
ทำให้ สาม นัดที่เล่นดูไบครับแพ้ทั้งหมดนะครับ
จบอันดับสุดท้ายของรายการหลังเกมครับ
โค้ดโย่งวรวุฒิศรีมะคะกุญซือทีมชาติไทย
ก็มีการเปิดเผยว่าต้องยอมรับในเรื่องของ
สภาพร่างกายของนักเตะที่เห็นได้ชัดเลยนะครับ
ว่าเกมกับอีลักษณ์เนี่ยดอบลงไปมาก
ทำให้แท็กติกที่วางไว้นักเตะไม่สามารถเล่นได้ตามที่ตนต้องการได้เท่าที่ควรนะครับ
นอกจากนี้โค้ดโย่งก็ยังเปิดเผยว่าการมาดูไบครับครั้งนี้
แม้ผลงานจะล้มเหลวนะครับแต่ก็เพียงพอทำให้เห็นว่า
ใครสามารถเล่นในระดับเอเชียหรือว่าจะเป็นตัวหลักได้นะครับ